ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โค้งมะกรูดหวาน
ในอำเภอวังน้ำเขียวไปจำลองเหตุการณ์
แต่ว่าเราใช้รถเก๋งของเรานะคะเป็นรถข่าวนะคะ
จำลองเหตุการณ์ด้วยการเข้าโค้งในการใช้ความเร็วที่แตกต่างกันไป
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ทีมข่าวของเราทดสอบแล้วพบว่ารถมีแรงเหวี่ยงเล็กน้อยเหมือนกัน
แต่ทีนี้รถที่เราทดสอบเป็นรถยนต์ ก็เลยมองว่าแรงเหวี่ยงเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงเท่ารถทัวร์สองชั้น ใช่
ค่ะเพราะว่ารถทัวร์สองชั้นค่อนข้างสูงนะคะแรงเหวี่ยงอาจจะเยอะกว่าจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
แต่ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือเราต้องย้อนกันไปที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
ก็คือจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณทางหลวงที่ สามศูนย์สี่ กิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบสอง เป็นทางโค้งแบบนี้เลย ครับ เนี่ยคุณผู้ชมโค้งแบบนี้เลย ภาพถ่ายทางอากาศแสดงให้
เห็นชัดเจนว่าโค้งมันค่อนข้างจะดูสิคุณ ก็คล้ายๆเกือบจะหักศอกด้วยซ้ำนะ เกือบเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นทางลาดลงเชิงเขานี่ค่อนข้างชัดเจน
มาดูการเดินทางของรถทัวร์คันนี้นะคะออกเดินทางจากจันทบุรีอันนี้เป็นขากลับนะคะ
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แวะพักกลางทางช่วงเที่ยงๆ รับประทานอาหาร สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ
ออกเดินทางอีกครั้งค่ะในช่วงเวลาบ่ายโมงสี่สิบสามนาที
ระหว่างทางก็มีอาการแวะพักตามรายทางมาเรื่อยนะคะแล้วก็เดินทางอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะเพิ่มความเร็วช่วงก่อนถึงจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จริงค่ะลงไปจำลองเหตุการณ์เช่นเดียวกัน
โดยได้ทดลองสองรอบด้วยกันเริ่มจากระยะทางห้ากิโลเมตร
ก่อนถึงทางโค้งและจากทางโค้งจนถึงจุดเกิดเหตุ
รอบแรกนะคะได้ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดคือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งก็มีป้ายอยู่ที่บริเวณโค้งมะกรูดหวานนะเขากำหนดว่าทางโค้งนี้ให้ใช้ความเร็วประมาณนี้
ซึ่งพบว่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึงจุดเกิดเหตุ
อธิบายก่อนว่าจุดเกิดเหตุที่เลยโค้งออกไปนะคะคือผ่านโค้งไปแล้ว ครับ
โค้งไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วทีนี้รถมันไปแหกโค้งออกไปนะคะ
จากการทดสอบใช้ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสภาพสภาพรถสามารถวิ่งได้เข้าโค้งไหลลื่น
และสอดรับกับตัวรถดีไม่สายไปมาแต่อย่างใด
แต่ย้ำก่อนว่านี่เป็นรถเก๋งนะคะใช้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างปลอดภัยนะคะ
ขณะที่รอบที่สองทีมข่าวเพิ่มความเร็วจากหกสิบเป็นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พบว่าใช้ความใช้ระยะเวลา สิบสาม วินาทีจนถึงจุดเกิดเหตุ
โดยสภาพรถมีแรงเหวี่ยงเพิ่มมากขึ้นแต่เล็กน้อยเท่านั้น
คือเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าเล็กน้อย
เนื่องจากสภาพถนนไม่รองรับให้ใช้ความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งรถที่ทีมข่าวใช้เป็นรถยนต์ ดังนั้นแรงเหวี่ยงก็น่าจะน้อยกว่ารถทัวร์สองชั้นขนาดใหญ่นะคะ
โดยอาจจะเป็นไปได้ว่าคนขับขับมาเร็วกว่าที่ถนนกำหนดรองรับเอาไว้
ประกอบกับสภาพเครื่องยนต์ที่หมดลมเบรกพอดี
อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่รถเสียหลักพลิกคว่ำ
อกจากนี้ในเรื่องของทัศนวิสัยในช่วงกลางคืน
อาจจะทำให้ผู้ขับไม่สามารถประเมินระยะโค้งได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการขับนะฮะ เรื่องของรถ
และทีนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของถนนกันบ้างครับ
ตามหลักสากลของการตรวจสอบเส้นทางถนน
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของความชันคันทางด้วย
นี่เป็นศัพท์เฉพาะเลยนะความชันคันทางเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ
เพราะว่าถนนส่วนใหญ่ก่อสร้างสูงกว่าพื้นที่ข้างทาง
และทางหลวงในประเทศไทยนั้นมีค่าของความชันคันทางมากกว่า หนึ่งต่อสาม ขึ้นไป
เราสามารถอธิบายง่ายแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
จากพื้นผิวจราจรจนถึงพื้นผิวถนนข้างทาง
ถ้าหากมีค่าความชันคันทางมากกว่า สามสิบ องศา
นี่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงแล้วนี่ฮะตามกราฟิกแบบนี้
ถ้าความชันคันทางมากกว่า สามสิบ องศา ถือว่าเป็นจุดเสี่ยง

ซึ่งหากรถวิ่งมาด้วยความเร็วอาจจะมีแนวโน้มเอียงหลุดออกนอกไหลทางได้ง่าย

หรือว่าจะล้มพลิกคว่ำได้ง่าย

และนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ปัจจุบันนิยมใช้กันอยู่สองประเภท
คือแบบคอนกรีตและกาดเวล
โดยจะเลือกติดตั้งแบบไหนนั้นจะพิจารณาจากหลายปัจจัยนะฮะ

ปริมาณรถที่สัญจรไปมาในเส้นทางนั้น
และขนาดรถที่วิ่ง

กรมทางหลวงของไทยเนี่ยนะครับ
ได้มีการติดตั้งและมีระดับความสูงมาตรฐานเอาไว้
อยู่ที่ระดับความสูงแปดสิบเอ็ดเซนติเมตร
บางคนก็เรียกว่าแท่งบารีเออร์นะ
แต่ต้องยอมรับว่ารถโดยสารในบ้านเรามีการดัดแปลง
เพื่อที่จะบรรทุกผู้โดยสารได้เพิ่มมากขึ้น
เราจึงเห็นรถโดยสารสองชั้นจำนวนมาก
และความสูงของรถโดยสารสองชั้นนั้นสูงมากกว่าสี่เมตร
ดังนั้นเมื่อเทียบกับความสูงของคอนกรีตที่กั้นทางแบบนี้
สูงแค่แปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนั้น
ก็จึงไม่สามารถป้องกันรถไม่ให้หลุดออกนอกข้างทางได้
ไม่ให้หลุดจากถนนได้
คือความสูงของรถนี่สี่เมตรแบรีเออร์
ที่อยู่ข้างทางแท่งคอนกรีตแปดสิบเอ็ดเมตรมันไม่ถึงเมตร

คือมันกันหลุดถนนไม่ได้นะครับ
ยิ่งสูงมากนะฮะค่าการทรงตัวของรถก็ยิ่งลดลง
โดยเฉพาะทางโค้งขึ้นเขาที่มักจะมีรัศมีทางโค้งแคบ
และอาจจะทำให้รถเสี่ยงที่จะพลิกคว่ำได้ง่ายนะครับ
ด้านของสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงนั้น
ก็อยู่ระหว่างพิจารณาติดตั้งกำแพงคอนกรีต

ความสูงอย่างที่เห็นนี้ก็กำลังพิจารณา
คือตอนนี้เราใช้อันแรกก็คือแปดสิบเอ็ดเซนติเมตร
แต่จริงแท่งเบรีเออร์มันมีความสูงที่แตกต่างกันไป
ก็ต้องพิจารณาอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะ
ปัจจัยหลายอย่างเช่นความชันทาง

และก็ประเภทของรถขนาดของรถที่วิ่งในเส้นทางนั้นนะครับ
นอกจากนี้นะฮะขอบคันหินหรือขอบทาง

ที่ทำให้รถโดยสารสองชั้นสามารถที่จะพลิกคว่ำได้นะครับ
ขณะที่ระบบเบรกลมของรถโดยสารอาจจะเก็บลมไม่ทัน
หากใช้ต่อเนื่องในการลงเขา
อาจจะทำให้เบรกใช้การไม่ได้
จากปัญหาทั้งเรื่องของถนนทั้งเรื่องของรถนะครับ

และก็แนะนำให้จำกัดการใช้รถโดยสารสองชั้นบนเส้นทางเสี่ยง
ก็สอดคล้องกับแนวคิดของกรมการขนส่งทางบกที่เตรียมพิจารณา
งดให้ใช้รถโดยสารสองชั้นในเส้นทางคดเคี้ยว
ทั้งขาขึ้นและขาลงเขานะครับ
และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดจากคน
ผมบอกคุณผู้ชมแล้วและทุกท่านทราบดีกันอยู่แล้ว
ว่า สาม ปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือเรื่องของถนนเรื่องของรถและเรื่องของคน
ก็เลยมีการย้ำเตือนกันนะฮะว่ากว่าร้อยละแปดสิบเนี่ย
ใช้ความเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
เพื่อตรวจสอบและควบคุมความเร็ว
ตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเร่งมากเลย
คือเราเริ่มใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว
ข้อมูลบอกว่าตั้งแต่เริ่มใช้มาจนถึงปัจจุบัน
สามารถป้องกันและลดอุบัติเหตุได้กว่าร้อยละเจ็ดสิบ
และตอนนี้เป็นการประสานขอความร่วมมือ
จากเขาเรียกว่าทุกภาคส่วนแล้วก็จากเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจกรรม
ทัวร์รถใหญ่แบบนี้รวมถึงรถตู้ด้วย
อกจากเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของโลจิสติกแล้ว
ยังเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการตรวจสอบความปลอดภัย

ซึ่งการติดตั้งนะคะนอกจากจะติดตั้งแล้วยังไม่พอ
จะต้องมีเรื่องของการสามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ด้วย
ตลอดเวลาว่าเขาใช้ความเร็วเกินกำหนดหรือเปล่า

พูดถึงเรื่องของสาเหตุ
เบื้องต้นของอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
มีการสรุปเบื้องต้นออกมา
จากอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายสนิทพรมวงศ์
พบว่ารถทัวร์ที่เกิดอุบัติเหตุ
มีความเร็วอยู่ที่ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สภาพถนนเป็นสี่ช่องจราจร
ทางโค้งลงเขาลาดชันระยะประมาณ หก กิโลเมตร
จุดเกิดเหตุมีไฟฟ้าแสงสว่าง
ป้ายเตือนอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยครบ
เป็นตัวแบ่งทิศทางการจราจร
และสาเหตุเบื้องต้นพบว่า
อุปกรณ์รถบกพร่องคือเบรกแตกนั่นเอง
อกจากนี้ยังสันนิษฐานว่าเกิดจากผู้ขับรถไม่ชำนาญเส้นทาง
ประกอบกับใช้ความเร็วไม่เหมาะสมกับสภาพเส้นทางโค้ง
นี่คือข้อสรุปเบื้องต้นของอุบัติเหตุครั้งนี้
จากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ง่ายก็คือรถบกพร่องเพราะเบรกแตก
และคนขับไม่ชำนาญทางใช้ความเร็วเกินคำเตือนที่แจ้งไว้
นะฮะเพราะว่าคำเตือนตรงโค้ง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่คนขับรถใช้ความเร็วแปดสิบ แปดสิบสามนะ

จากการสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุเบื้องต้นออกมาแล้ว
กรมการขนส่งมองออกไปอีกประมาณเดือนกว่า
หลังจากนี้ก็คือช่วงของเทศกาลสงกราน
ซึ่งจะมีคนใช้เส้นทางนี้พอสมควรเหมือนกันนะคะ

จะต้องออกมาตรการควบคุมเข้มงวดให้มากยิ่งขึ้นสองอย่างด้วยกัน
อย่างแรกก็คือจุดตรวจอันนี้ต้องเข้มงวดมากขึ้น

กรมการขนส่งทางบกเปิดเผย
มาตรการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงสงกรานค่ะก็คือจะเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดจนถึงสิบเจ็ดเมษายนเจ็ดวันอันตราย
โดยพยายามเน้นย้ำส่วนของรถบัสท่องเที่ยวแบบเช่าเหมา
เนื่องจากเป็นกลุ่มรถที่ไม่ได้ออกจากสถานีหรือว่าจุดจอดรถต้นทาง
จึงไม่ได้ผ่านมาตรการสแกนรถโดยตรง
และการตั้งจุดตรวจรถเพิ่มใน สิบเอ็ด จังหวัด สิบสี่ จุดตรวจ
เป็น สิบหก จังหวัด สิบเก้า จุดตรวจก็คือเพิ่มขึ้น
รถที่เข้ามาในจุดตรวจพวกนี้เราก็ใช้มาตรการเดียวกันกับรถโดยสารประจำทาง
ก็คือจะมีการตรวจเช็คโดยละเอียดนะฮะตั้งแต่สภาพของคนขับรถนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบอนุญาตขับขี่นะฮะชั่วโมงการทำงานนะฮะ
ระยะเวลาการทำงานรวมทั้งในเรื่องของสภาพตัวรถ
แล้วก็ในเรื่องของสภาพของของตัวรถโดยทั่วไป
จากการเรื่องของตรวจรถว่าถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของถนนแล้วก็เส้นทางต่างนี้ค่ะ
กรมการขนส่งทางบกจะเข้มงวดการตรวจสอบตลอดระยะเส้นทางที่รถวิ่ง
รวมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงตำรวจทางหลวง
ตั้งด่านในจุดที่เป็นเส้นทางสำคัญทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทาง
ตามมาตรการ เจ็ด เจ็ด เจ็ด ยกกำลังสาม ของกระทรวงคมนาคม
ที่จะใช้รถตรวจการซึ่งเป็นรถฉุกเฉิน
ออกตามไปตรวจสอบเลยและให้ผู้ตรวจการขนส่ง
ไปตั้งจุดตรวจจับความเร็วของรถควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ทางด้านของนายยกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

นายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือประชาชนเลยนะ
บอกว่าประชาชนทุกท่านช่วยกันหน่อย
ช่วยกันสอดส่องดูแลช่วยกันรักษาความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วย

ขอให้ทุกคนช่วยกันนะฮะต้องงดทั้ง
ต้องดูทั้งคนขับและสภาพรถด้วย
หากพบผู้ขับขี่เมาสุราห้ามขึ้นเด็ดขาด
เจ้าหน้าที่จะจัดการ
มีบางคนโทษว่ารัฐบาลให้มีวันหยุดมากเกินไป
บางคนบอกก็พอมีวันหยุดคนก็เดินทางไปเที่ยว
รัฐบาลให้หยุดเยอะเกินไป
นายกบอกว่าหรือจะไม่ให้มีวันหยุดเลยดีไหม

รัฐบาลจะไม่กำหนดว่าสงกรานนี้ต้องมีผู้บาดเจ็บหรือตายเท่าไหร่
แต่จะขอดูยอดเฉลี่ยทั้งปีว่าจังหวัดใดลดลงหรือเพิ่มขึ้น

ขอดูทั้งปีเลยตรวจสอบตัวเลขทั้งปีเลย
แล้วก็จะต้องดูว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร
และเพิ่มขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไร
วันนี้กฎหมายหลายตัวบังคับใช้ไม่ได้

รัฐบาลก็แก้ให้แต่ต้องระวังตัวเองด้วย
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนเมื่อวานทีมข่าวของเราก็สอบถาม
ทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
ได้พูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
โดยยอมรับว่าประเทศเราใช้รถบัสสองชั้นมานานแล้ว
และมีมาตรการดูแลควบคุมอยู่แล้ว
สำหรับมาตรการป้องกันดูแลอุบัติเหตุช่วงสงกราน
ก็มีมากอยู่แล้วและคิดว่าคงยังไม่มีมาตรการใหม่ออกมาเพิ่มเติม
โดยมาตรการที่ยังเข้มข้นและคงใช้อยู่ก็คือ
มาตรการตรวจเมาแล้วขับปรับยึดรถ
ส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากเมาสุรา
ง่วงและขับขี่รถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด
พลเอกประวิทย์บอก เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า
ปีนี้ท่านนายกไม่อยากให้เก็บสถิติผู้เสียชีวิต
ในช่วงเทศกาลอยากให้ถ้าจะเก็บ
เก็บทั้งปีสรุปยอดรวมทั้งปี
เพราะว่าเราต้องป้องกันอุบัติเหตุทุกวัน
ไม่ใช่เฉพาะช่วงเทศกาลเราถามพลเอกประวิตรไปถึงความเห็นเรื่องนี้พลเอกประวิตรบอกว่ามาตรการดูแลต่างๆหากมีประชาชนเสียชีวิตหนึ่งคนก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการป้องกันแล้ว
ดังนั้นต้องพยายามไม่ให้ประชาชนเสียชีวิตให้ได้

สงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณอีกไม่ถึงเดือนที่จะมาถึงเนี่ย
จะมีการเก็บรวบรวมสถิติ เจ็ด วันอันตรายหรือเปล่า
เมษายนถึง สิบเจ็ด เมษายน
ธรรมดาจะต้องมีฮะทุกวันจะต้องมีรายงานว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกี่ครั้ง
สาเหตุเกิดจากอะไรคนบาดเจ็บเท่าไหร่จำนวนอุบัติเหตุเท่าไหร่ จังหวัด
จังหวัดอะไรเกิดมากจังหวัดอะไรไม่เกิด
และที่สำคัญผู้เสียชีวิตกี่คนในแต่ละวัน
ปีนี้อย่างที่นายกบอกไม่อยากให้เก็บเฉพาะช่วง
อยากให้เก็บทั้งปีเรื่องของข้อมูลสถิติ
ไม่รู้ว่าเจ็ดวันอันตรายจะมีตัวเลขออกมาหรือเปล่านะฮะ